คุณผู้ชมค่ะวงการบันเทิงนี้เวลาอยู่ไปนานเนี่ยดารงดารายิ่งมีชื่อเสียงเนี่ย
เขาแบกรับกับความกดดันหลายอย่างในชีวิตนะคุณผู้ชม
หนึ่งในนั้นเนี่ยก็เลยทำให้เขากลายเป็นโรคซึมเศร้ากันหลายคนเลยคุณผู้ชม
ต้องยอมรับว่าเป็นเรื่องใกล้ตัวพวกเรา
อย่างคนในวงการก็มีปัญหาในเรื่องนี้
เรื่องสุขภาพจิตแบบนี้หลายต่อหลายคนเป็นวังวลแบบนี้ค่ะ
หนึ่งในนั้นคือน้องแพรวานิชาพัฒน์น้องยอมรับตรงเลยค่ะ
เปิดใจแบบหมดเปลือกเลยในรายการพอดแคสต์ทางไทยรัฐออนไลน์ของเรานะคะ
บอกว่าหนูเป็นโรคซึมเศร้าพี่
ภายใต้รอยยิ้มที่สดใสเนี่ยคุณผู้ชมที่เราเห็นน้องลงรูป
เต้นคลิปสนุกสนานอะไรต่างก็แล้วแต่รวมไปถึงสิ่งที่เธอไม่ชอบ
แล้วก็สิ่งที่เธอรับไม่ได้สุดเธอเล่าให้ฟัง
นั่นก็คือคำปลอบใจที่พูดว่าสู้นะ
บอกว่าเวลาเธอได้ยินนี่นะถ้าเป็นช่วงที่เธอดาวน์มากเนี่ย

แพรวาบอกว่าเธอสู้มาตลอดนะสู้จนไม่มีแรงแล้ว

ก็เลยทำให้อาการซึมเศร้ามันดาวน์ลงดาวน์ลงเพราะว่าฉะนั้น
คนรอบตัวที่อยู่กับแพรวาเนี่ยจะต้องรู้ใจเธอที่สุด
แล้วก็ส่งกำลังใจให้เธออาจจะต้องเลี่ยงเป็นคำพูดอื่น

แต่ไม่ได้หมายความว่าแบบไม่ได้หมายความว่าห้ามพูดคำว่าสู้เลยนะ
คือโอเคถ้าเกิดสมมุติเป็นเพื่อนเพื่อนสนิทพูดได้
หรือว่าคนอื่นก็พูดได้ในแบบภาวะปกติ

ที่ห้ามคำว่าสู้คือเฉพาะเวลาที่เราสภาพจิตใจเปราะบางเราดาว
และคนที่พูดก็คือ เพื่อนสนิทเราต้องไม่พูดคำนั้น
เราสู้มาตลอดแล้วอะเรายังต้องสู้กว่านี้อีกเหรอ

เราไม่อยากแม้กระทั่งจะแบบมีชีวิตอยู่บนโลกใบนี้ด้วยซ้ำ
เราต้องสู้กับอะไรอีกในเวลาตอนที่เราดาวน์
ถ้าเกิดว่าใครที่มีเพื่อนมีภาวะแบบนี้
คุณผู้ชมต้องสังเกตพฤติกรรมคนใกล้ตัวของเราดีนะ
ในงานเดียวกันเมื่อวานนี้ค่ะเจอบาริสต้าหล่อบอกต่อด้วยนะ
หนุ่มแบงค์ทิติค่ะหรือว่าน้องแบงค์ฮอร์โมนนี่แหละ
ตอนนี้เขามีดีกรีเป็นเจ้าของร้านกาแฟสุดปังนะ

ยังเข้าร้านประจำไปทำหน้าที่เป็นบาริสต้าด้วยค่ะพี่แจ๊ค
ชงกาแฟเสิร์ฟลูกค้าเองเลยนะ
หลายคนตั้งใจไปที่ร้านก็เพราะอยากเจอนุ่มแบงค์นี่แหละค่ะ
คุณผู้ชมดูลีลาสิเล่าใจ
กาแฟแก้วละประมาณร้อยกำไรล้านหนึ่งเพราะว่ากำไรสายตา
ยิ้มหวานด้วยอะ

บอกว่าเป็นบาริสต้าเนี่ยมันเหนื่อยเหมือนกันนะคะพี่
เพราะว่าเขาต้องบินไปกลับกรุงเทพขอนแก่นเป็นว่าเล่นเลย
มีเวลานิดเดียวก็อยากไปดูเองไง

หนุ่มแบงค์เขาเต็มที่ขนาดนี้ไม่ไปอุดหนุนได้ไงอะพี่
เป็นบาริสต้าเหมือนเดิมครับก็ทำกาแฟเวลามีลูกค้ามาแล้วก็ทำเสิร์ฟให้ เหนื่อย ไม่เหนื่อย
เต็มสิบฝีมือบาริสต้าของเราเท่าไหร่

แต่ไม่รู้คนอื่นชอบหรือเปล่านะแต่ว่าเราเราชอบเอง

เก็ตฟิลไหมแบบวันนี้มีออเดอร์สมมุติแบงค์อยู่กรุงเทพนะ
ได้รับออเดอร์มาจากร้านบินไปขอนแก่นเลยนะ

รักลูกค้า นะ เออ
ก็เป็นแบบว่าสไตล์ของหนุ่มแบงค์เองก็แล้วกัน ค่ะ